ทำหน้ามาเนี่ยมันหล่อชาตินี้เลย
ขอจัดเต็มเสริมความหล่อมาเลยด้วยการขึ้นเขียง
ทุบปับปับปับจมูกเก่าเอาออกขอเสริมเข้าไปใหม่ให้ออก
ร่าปังคืออย่างนี้คุณผู้ชมหลายคนเห็นภาพ
เนี้ยเฮ้ยเก่งนี่คือทำชุดใหญ่เลยนะเนี่ยนะคะเป็นห่วงว่าอะไรยังไงจะออกมาหล่อขนาดไหนอยากรู้หลายคน มากดไลค์รอดูหน้าใหม่กันแต่ก็ต้องรอนานนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าตัวเดี๋ยวต้องพักฟื้น ค่ะ

แต่ล่าสุดเฮ้ยแป๊บเดียว
ไหนว่าจะพักฟื้นนานทำไมออกงานมาแล้ว
งานนี้นักข่าวก็เลยงงกันไปแถบเลยเฮ้ย
ทำหมอไหนทำไมเสร็จเร็วจังนะคะ
ก็โฟกัสดูที่จมูกไม่เห็นจะมีรอยบวมอะไรเลย
ผ้าที่แปะผ้ากงผ้าก๊อตก็ไม่มี
งานนี้เก่งตกลงยังไงเนี่ยทำหรือไม่ทำนะคะ

หนุ่มเก่งก็ยกมือไหว้ทุจ้าขอโทษเลยพี่

ไม่ได้ไปขึ้นเคียงทุบจมูกอะไรจริง
แต่ถ้าถามว่าถ้าอยากทำจริงไหม
อยากทำครับแต่เก่งเขาบอกอย่างนี้คุณ
ทุกครั้งที่ก่อนจะทำอะไรในร่างกายเนี่ย

ไม่อย่างนั้นแล้วก็เข็มแหลมแค่ไหน

แต่เรื่องทุบหน้าเนี่ยต้องขอโทษจริง

เป็นคอนเทนต์เพราะกำลังจะเปิดคลินิกกับเพื่อน

เวลาเราจะทำอะไรในร่างกายของเรา

แม้กระทั่งแบบสมมุติว่าจะไปใส่วิตามินซีอะไรในร่าง

ไม่งั้นเข็มน่ะมันที่ไม่ได้ นี่ไง อ่านี่ก็เป็นความเชื่อของคุณเก่งเขาเขาก็มีครูบาอาจารย์ที่เขานับถือไปนะคะ เป็นความสบายใจด้วยแหละทำอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อนอะไรแบบนี้นะคะ